แรงงานชาวพม่านางสาวเชอรี่
เขาก็ใช้วิธีการคืออุตส่าห์ทำงาน
หอมรอมริบมาได้ไปซื้อทอง
ทั้งสอยกำไรทั้งแหวนทั้งต่างหู
น้ำหนักเจ็ดบาทใช่แล้วก็เอาใส่กล่องพลาสติกเอาฝังดินเอาไว้
คือทำเหมือนสมัยโบราณที่แบบใส่หายฝังดินนะคะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วโดนขโมยมาขุดแล้วก็เอาทองทั้งหมดไปนะคะ
เรื่องนี้มันเป็นข่าวเป็นคราว
แล้วก็ทนายรณรงค์ก็มาช่วยเรื่องนี้

คือตัวคุณเชอรี่เขาก็บอกเขามีทรัพย์สิน
ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหนดีคุณตู้เซฟก็ไม่มี
ฝังดินไว้เลยละกัน ไม่คิดว่าจะหายนะฮะใช่ ค่ะ
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกค่ะเธอตั้งใจไง
ว่าเก็บเงินค่าแรงวันละสามร้อยเอาไปซื้อทอง

แล้วเธออยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะ
มันเป็นบ้านเช่าที่อยู่กับเพื่อนร่วมงาน
บ้านหลังนี้ประมาณสักห้าสิบตารางวา
อยู่ในหมู่บ้านทองสถิตวิลล่าที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
ซึ่งนางสาวเชอรี่เล่าให้กับทีมข่าวฟัง
บอกว่าคืนก่อนแม่ฝันบอกว่ามีคนมาขโมยทอง
แล้วก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดว่าเอาทองเก็บไว้กับตัวเนี่ยมันจะหายไหม
ทีนี้ก็เลยเอาทองทั้งหมดที่มีค่ะมีอะไรบ้าง
สร้อยคอสามเส้นมีกำไรสามวง
มีสร้อยข้อมือหนึ่งเส้นมีต่างหูหนึ่งคู่

ก็คุยกันว่าเรามีทรัพย์สินแบบนี้
มีทองนี้เก็บไว้กับตัวไม่ได้ทำยังไงกันดีลูก
เอายังไงดีล่ะแม่ก็ใส่กระปุกละกัน

ที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็ห่อด้วยเศษผ้า
เอาไปฝังดินไว้ข้างบ้าน
คือจริงเอาไปฝังเนี่ยตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาแล้วนะ

ก็พอกลับมาถึงบ้านเสร็จแล้วแม่ก็บอกเออ
ไหนเอาทองมาดูสิลูกเอามาให้แม่ดูให้เดี๋ยวลองใส่หน่อยสิ
ทีนี้เธอก็เลยเดินมาข้างบ้านตั้งใจจะขุดดู

แต่สิ่งที่มันเหลืออยู่ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นรองเท้าแตะ
เป็นมีดปังตอเป็นใช่ไหมมีดพระใช่ฮะแล้วก็
เจอพวกผ้าเจอกล่องพลาสติกแบบนี้
แต่ไม่รู้ว่าโจรมันมาขุดไปตั้งแต่วันไหนแล้วนะครับ

แม่นอนฝันไม่ดีว่าเออทองอยู่กับตัวเองแล้ว
มีคนจะมาขโมยมือมาเอาไปอะไรอย่างนี้แม่

ตัดสินใจไปฝังไว้ตรงนั้นจะปลอดภัยกว่าในใจเขาคิดแบบนี้

แล้วก็ข้อมูลของลูกหนูก็มีตังหูแม่ก็มี
ก็คือรวมเบ็ดเสร็จแล้วน้ำหนักเจ็ดบาท

ซึ่งทางผู้เสียหายเธอก็บอกว่าเธอเป็นแรงงานต่างด้าว
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงสามีก็ติดตามดูทีวีอยู่
ก็พอรู้ว่าเออมีทนายรณรงค์แก้วเพชรนี่แหละ
ที่พอจะช่วยได้ก็ลองพยายามติดต่อไป
ซึ่งทนายรณรงค์ก็ให้ความช่วยเหลือนะคะสิบเอ็ดโมงวันนี้เนี่ย
พาผู้เสียหายไปแจ้งความที่สพองครักษ์เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบช่วงสี่ทุ่ม
เมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะปรากฏว่านางสาวเชอรี่เนี่ยเขาบอกว่า
รองเท้าแตะกระปุกพลาสติกมีดปังตอหนึ่งเล่ม
มีพระที่คนร้ายทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้า
แล้วก็ตั้งเอาไว้อยู่หน้าบ้านตั้งใจจะให้อันนี้
ให้ตำรวจได้ตรวจสอบพิสูจน์หลักฐาน

ปรากฏว่าตั้งไว้ที่หน้าบ้านมีใครก็ไม่รู้

ตอนนี้มีดนี้มันหายไปค่ะ

ลายนิ้วมือคนร้ายไปหมดเลย
ทีนี้ก็เลยต้องไปตรวจสอบว่าที่บ้านพักนี้

คนงานที่พักด้วยกันมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้หรือไม่